เขาบอกว่าจบกันด้วยดีเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม
รวมไปถึงขอเคลียร์เอ็มวีเจ้าปัญหาด้วย

เป็นเรื่องราวความรักกับแตงโมพัทรธิดานั่นเองนะคะ
ก็นี่แหละเป็นเรื่องที่หลายคนยังให้ความสนใจอยู่นะคะ

นักร้องนักแสดงโตโนภาคินกับสาวคู่จิ้นแพทย์นับประพาค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทราบกันอยู่แล้วว่าเกิดดราม่าหวิดจิ้นแตกเลยล่ะ
แต่ว่าเวลาต่อมาเนี่ยแพทย์ก็มีการชี้แจงว่า
นักร้องหนุ่มได้โทรมาขอโทษแล้วแล้วก็เคลียร์ปัญหาทั้งหมด
ฝากโตโน่เองนะคะล่าสุดก็ออกมายอมรับว่า
ก็มีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกับแพทย์แล้ว
โตโน่บอกอย่างนี้ทั้งหมดเป็นความผิดของโตโน่เอง
ก็เลยอยากจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นและต่อไปจะระมัดระวังในการกระทำของตัวเองให้มากขึ้น
ซึ่งสถานะตอนนี้ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีกันเหมือนเดิมค่ะ
เอาจริงเวลามีกรณีอย่างนี้สังเกตง่ายทุกครั้งที่โตโน่ขึ้นคอนเสิร์ต
มันต้องมีโตโน่ต้องมีวลีเด็ดโตโน่ต้องมีไปอะไรสักอย่าง
แล้วก็เป็นกรณีขึ้นมาเออแต่โตโน่เขาเป็นคนซื่อๆใสๆพูดอะไรก็พูดค่ะ
ฟิลเดียวกับแพทย์เลยนะคะ ส่วนกรณีที่ถูกนำเรื่องราวความรักกับอดีตภรรยาแตงโมภัทรธิดา
อันนี้มาใช้ในมิวสิกวีดีโอเพลงของพี่แด๊กร็อกรายเดอร์นะคะ
โตโน่บอกว่าจริงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเขาเองด้วย
อยากให้คนชมคนฟังเพลงสนุกก็พอก่อนจะออกปากด้วยว่าจะทำตัวให้ดีขึ้น
อันนี้เป็นชื่อเพลงเหมือนกันนะเพื่อจะได้ไม่ต้องมีประเด็นให้ใครมาตอบคำถามอีกค่ะ
ช่วงหลังมาเห็นมันเริ่ม เริ่มดราม่ากันนะครับ เราก็ ไม่สบายใจก็เลยลองโทรไปคุย
ก็อยากรู้ด้วยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
พอเรารู้ถึงสิ่งที่เขาเจออยู่หรืออะไรเงี้ยเราก็ จะได้รู้ว่าเออต่อไปเนี้ยเราควรจะ ทำตัวยังไง
ถ้าที่ผ่านมาตัวเราเองเราทำอะไรให้
เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เป็นคนผิดนะเราก็ต้องขอเราก็เราก็ขอโทษ
ผมว่ามันก็ชัดเจนดีนะต้องระวังนะครับระวังให้ให้ให้มากขึ้น
จริง ๆ แล้วมันเป็นแบบเดิมมาตลอดนะคือเพื่อน
ผมว่าผมพูดสั้นดีกว่านะคือเรื่องนี้ ไม่เป็นไร

แซวผมใครจะมองผมว่าผมเป็นคนยังไง
ผมเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างนี้

ผมจะระวังตัวเองครับจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้
ถ้าผมเป็นคนไม่ดีในสายตาเขาผมก็คือคนไม่ดี
ถ้าผมสร้างกระแสผมเป็นคนสร้างกระแส

ผมต้องมาคอยตอบว่าอ๋อทำไมคนนี้ถึงพูดกับผมแบบนั้น
ทำไมคนนี้ถึงพิมพ์กับผมแบบนี้
ผมไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของใครได้เลย
ตัดภาพเข้ามากำลังนั่งเกาจมูกอยู่เลย
คุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพเวลาน้องเชอรี่เล่าข่าวนะ

คุณผู้ชมนะเนี่ยเวลาโตโน่คอนเสิร์ต
อย่างนี้จริงพี่มิ้วเลยพี่มิ้วเลยเงียบไงข่าวนี้
มันอินมันไง
มันในความรู้สึกว่าแบบเออเราก็คล่องใจไงคุณผู้ชม
อยู่ดีไม่มีปัญหาแต่พอขึ้นคอนเสิร์ตแล้วมันมีทุกครั้ง

โทรมาคุยไหมโทรมาคุยกับเราไหมเดี๋ยวส่งเบอร์ให้

หาเรื่องเขาไงเขาจะได้โทรมาเคลียร์